ท่านผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งที่บางเลนนครปฐมเนี่ย
เขาส่งคลิปมาร้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์ต่างทางเพจดังต่างนะครับ
บอกว่าอดีตแฟนของพี่สาวเนี่ยมาอารวาสที่บ้านทุกวันเลย
จนอยู่กันแบบไม่เป็นสุขเลยนะฮะไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ฮะคือบ้านหลังนี้เขาบอกผู้ชายคนนี้บุกมาไม่ได้แค่อารวาสนะ

แล้วก็มีข้อความนะครับบอกว่าฝ่ายปกครองบางเลน
ถ้าสามารถเข้าไปช่วยไกลเกลี่ยยุติปัญหาให้ชาวบ้านได้จะดีมาก
บอกพี่กัดเอาไว้ด้วยนี่ฮะ หมู่ห้าตะบนหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
แล้วก็มีข้อมูลระบุว่าแฟนของพี่สาวมาอารวาสที่บ้านเกือบทุกวัน
แจ้งตำรวจไปแล้วแต่ยังทำอะไรไม่ได้
ที่บ้านมีแม่ป่วยติดเตียงพ่อแก่มากแล้ว

กับพี่สาวแยกกันอยู่แต่ยังระรานไม่เลิก
วนมาด่ามาทำร้ายร่างกายถึงในบ้าน
ตอนนี้พ่อแม่และเด็กอยู่กันไม่เป็นสุข
หวาดระแวงว่าจะเข้ามาอีกตอนไหนเครียดมาก
เพราะผู้ก่อเหตุพยายามจะบุกรุกเข้าไปในบ้าน
ตำรวจมาก็ทำได้แค่ไกลเกลี่ยแล้วให้แยกย้าย

นี่นะฮะเผื่อทางตำรวจจะไปช่วยดูเพิ่มเติมให้
เราถามไปยังหลานสาวของผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะครับ
ที่ถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าทุกวันนี้ที่บ้านก็ยังหวาดกลัวกันอยู่
เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยนอกจากคลิปนี้แล้วเนี่ย

ก็ต้องตะโกนบอกว่าแจ้งตำรวจเนี่ย

หรือบางทีมาเจอก็พยายามจะบอกให้เจรจากลายเกลี่ยกัน
ผู้ชายคนนี้ก็วนกลับมาก่อเหตุอยู่เรื่อย
นี่ทางหลานของคนในคลิปเนี่ยบอกว่า
คนก่อเหตุนี่ยังบุกไปทำร้ายร่างกายนะ

แจ้งความกันไว้แล้วตำรวจเขาก็ไปตามให้นั่นแหละ
แต่พอไปตามในคนนี้ที่บงที่บ้านที่ไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ก็ยังไม่เจอตัว